คุณผู้ชมเห็นพวกเราสวยงามแบบนี้เป็นนางนพมาศได้
แต่เวทีนี้มันไม่ได้มีแค่นางนพมาศมันมีหนูน้อยนพมาศด้วย
นี่ก็พาส่องซ้ายส่องขวาไปดูบ้านใครดีไปบ้านพี่แจ๊ดดีกว่า
ไปเจอน้องแตงไทยคุณผู้ชมค่ะแต่ดูทรงแล้วจะเป็นหนูน้อยนพมาศได้หรือเปล่า
ไปชมกันในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้และตะลึง
รู้ค่ะรู้ว่าคืนนี้วัน

ว่าจะหาหนูน้อยนพมาศไปขึ้นเวทีสักกันหน่อย
หันซ้ายและขวาอุ้ยตายนั่นน้องแตงไทยลูกพ่อแจ๊ด
หน้าตาน่ารักหน่วยการดีใช้ได้
แต่ขอดูลีลาก่อนได้ป้าแตงไทย จัดให้ป้าชื่นใจหวานๆเลย
โอ้โห เป็นไงล่ะคะสมราคาแตงไทย
เรียบร้อยอ่อนหวาน
เอออืมโอ้ ทานโทษนะคะลูกค้าโดนตัวไหนมาละจ๊ะ
นี่มันแฝดพ่อแจ๊ดชัดๆไม่ต้องเป็น
ร็อกนางนพมาศขึ้นเวทีประกาศความหาไปเลย
เจาะแจ๊ริมจอ